ดูกันต่อนะคะข่าวนี้ต้องบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะ
เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่องใหม่เพิ่งเปิดตัวไป
นะคะก็หยิบเรื่องเล่าจาก Ghost Radio เรื่องหลอนๆต่างๆนานามาเนี่ยค่ะรวมไปถึงเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวในแวดวงลิเกเมื่อปี สองพันสี่ร้อย นะคะก็เกี่ยวพันไปว่าเป็นตำนานลิเกดังของเอ่อพี่สอนชัยนั่นเองนะคะแล้ว ก็ไปเอ่อเขาเรียกอะไรโดนมนต์ดำไสยศาสตร์เนี่ยค่ะจนถึงวันตายนั่นเองค่ะ พูดไปก็ขนลุค่ะ อืม กสู้นะคะ

คุณผู้ชมที่เห็นหน้าจอเลยก็คือพี่เอชายาค่ะ
พี่เอบอกว่าเล่นหนังผีเรื่องแรกนะคะ
แล้วก็โอ้โหเตรียมตัวรับเรื่องหลอนไว้เลยค่ะ

ว่าส่วนตัวเนี่ยเชื่อเรื่องนี้อย่างมากเลยนะคะ

ตัวพี่เองและคนรอบข้างเคยเจอแฟนนี่แหละค่ะ
ทำของใส่บางคนเอ้าชอบแล้วทำของใส่ทำไม
ก็คือให้มีเสน่หมัดจงมัดใจนี่แหละค่ะ
หนักสุดถึงขั้นเคยเอาผ้านามัยที่เลอะประจำเดือนนะคะ

มันเป็นความเชื่อแบบยาวนานมาด้วยนะคะ

เรื่องเรื่องทำของเรื่องโยนสิ่งไม่ดี
เข้ามาใต้ถุนเวทีบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ครับ

บางทีเขาโยนเข้ามาเพื่อมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งอัปมงคล
ก่อนจะเล่นนะเขาจะต้องไปจุดทูปบอกเจ้าที่
จะต้องเชิญนู่นเชิญนี่กันเข้ามา
ถึงได้บอกว่าลิเกถ้าไม่มีครูถ้าไม่มีพ่อแก่จริง

เกอยู่บนหน้าเวทีเห็นแต่ภาพสวยงาม
หลังเวทีมันมีอะไรอีกมากมายกายกอง

คือพี่เอเล่าให้ฟังคุณผู้ชมมันมีหลายอย่างเป็นความเชื่อนะคะ
ตั้งแต่เรื่องเสน่ห์ที่ทำให้แบบให้คนมาชอบ
เรื่องที่ฝ่ายตรงกันข้ามมาทำของใส่
ทำให้เราแบบว่าพบเจอแต่เรื่องวุ่นวาย
คือจริงมันสร้างมาจากเรื่องจริงแล้วมันไม่ใช่นิยายที่แต่งขึ้นมานะพี่แจ๊ค มัน
เป็นเรื่องที่พี่ท่านหนึ่งออกมาเล่านะคะ
แล้วก็มีผีมาวุ่นวงวุ่นวาย

ถือมีดดาบมาแล้วก็ไม่ได้มาเล่นนะ

เหมือนมีอะไรเข้าสิงแล้วก็มาฟันพระเอกตุ๊บตายเลย

ติดตามได้นะคะกับผลงานเรื่องภาพยนตร์เรื่องใหม่ของพี่เอชายา
อันนี้เป็นความเชื่อเนาะส่วนตัว ค่ะ น่าติดตามนะ
เห็นแบบนี้แล้วบอกเลยว่าวงการหนังไทยบ้านเรากลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง